เขาไปเปิดยุทธการปราบคนผ่าน
เขามีกลุ่มเป้าหมายเนี่ย
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับหลายคนนะคะ

มีสองรายที่สำคัญนะคะ
แต่ละรายเนี่ยค่อนข้างมีชื่อเสียง
แล้วน่าจะเป็นที่รู้จักของใครหลายคน
เปิดคือเป็นการปิดล้อมตรวจค้น สิบเจ็ด จุดในทั้งหมด สิบสอง จังหวัด
เช้าวันนี้เป็นจุดในจังหวัดนนทบุรีค่ะ
พบผู้ต้องหาเป็นพ่อของนักแสดงวัยรุ่นชื่อดัง
ก็คือคุณนิกกี้นัชัดแล้วก็คุณเมาส์นัชชา

ใช่ตำรวจไปปิดล้อมบ้านมา
อยู่บริเวณถนนเลี่ยงเมืองที่สนามบินน้ำ
ตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
จับกลุ่มนายคนนี้คือนายวรเชษจันทพันธ์

หมายจับพยายามฆ่าและพรบออาวุธปืน
หลังจากที่เขาไปใช้อาวุธปืนเนี่ยนะคะ
คือยิงใส่คนขับรถบรรทุกโดยไม่ทราบสาเหตุ

รถก็เกิดความเสียหายในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี

ไปดูกันที่นครศรีธรรมราช
คอมมันโดก็นำกำลังไปจับกลุ่มอีกคนหนึ่ง
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับชื่อว่านายคม ครับ

ลูกชายของแคล้วธนิกุลนะคะหรือเหลาสวนมะริ

แล้วก็ยังเป็นอดีตโปรโมเตอร์และผู้จัดมวย
ในเจ้าของฉายาเจ้าพ่อนครบาลด้วย
ไปจับที่ริมถนนเลยที่ตำบลเกาะขันอำเภอชะอวดนะคะ โดยในคมเนี่ยถูกศาลออกหมายจับในคดียิงนายเอกนรงค์เรืองเนตรสี่นัด หน้าศาลาที่พักผู้โดยสารริมถนนแสงชูโตสายเก่า เขาบอกว่าอุกอาจท่ามกลางสายตาชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้น

ปฏิบัติการที่เกิดขึ้นนะคะทั้งสองเหตุการณ์

ท่านมีการสั่งให้กองบังคับการปฏิบัติการพิเศษ

ฆ่าผู้อื่นอุกอาจคดีอาวุธปืนแล้วก็คดียาเสพติด
ที่เป็นภัยต่อสังคมหลบหนีการจับกลุ่ม
ตอนนี้เป้าหมายเนี่ยมีผู้ต้องหาทั้งหมด สิบหก รายนะคะ
เดี๋ยวจะมีการเปิดปฏิบัติการจับกลุ่มเพิ่มเติมอีกค่ะ